เมื่อกี้เราเจอคนไข้ไหม คนไข้เป็น

มีคนเจ็บ สภาวะสิบห้าชายประมาณสี่สิบปีศีรษะ ขออนุญาตกู้ชีพต้นเปา ขอต้น กู้ชีพต้นเปาสิบห้าชายหนึ่งรายเปลี่ยนอายุประมาณสี่สิบปี
มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนอาเจียน Adrenaline hypertension vital sign แรกรับ บี พี หนึ่งร้อยหกสิบส่วนเก้าสิบแปด pulse เจ็ดสิบสองหายใจยี่สิบสอง sat เก้าสิบแปด temp สามสิบหกจุดห้า สี่เท้าอยู่บนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตาย เพียงเศษอาหาร
ในจานตรงนั้นจะป้อนและโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายลอดใต้ผ่านวัน ทั้งหมดนี้
ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์
นั่นไว้ดิ
อะมามา ก่อนก่อนหน้ามาก่อน
Hà Nội.
อ่า สู้ยังมีตรงนี้ไปต้อง ไปต้องเยี่ยม